คุณผู้ชมคะพิยดาผู้ต้องหาตามไหมจับคดีช่อโกง
ไปมอบตัวกับตำรวจเรียบร้อยแล้วค่ะเชื่อว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีที่คุณผู้ชมน่าจะตามข่าวอยู่
แล้วก็อยากจะเห็นหน้าเธอคือเธอเป็นผู้หญิงหน้าตาดีอายุน้อยอายุเพิ่งสิบ
จ่ายเงินไปแล้วไม่ได้มือถือหรือบางทีก็ได้มาแล้วมันไม่ตรงตามที่สั่งซื้อไป
โดยเฉพาะกรณีน้องกล้องวัยสิบสี่ที่ถึงขั้นเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็เสียชีวิต
แล้วก็มีผู้เสียหายหลายรายแล้วเธอก็เลยตกเป็นผู้ต้องหา ออกหมายจับสุดท้ายเธอมามอบตัว
ทนายความมาด้วยพิยดาทองคำพันธ์อายุเพิ่ง๑๙
เพราะว่าเธอถูกออกไม้จับนะคะจากศาลจังหวัดเชียงใหม่นะคะข้อหาร่วมกันช่อ
กงประชาชนโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม
หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
ก็มีตำรวจสพนาหวายมารับมอบตัวบันทึกการจับกลุ่ม
ตามหมายจับ ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดนะคะ ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
แต่ทนายความบอกว่าขอไม่เปิดเผยรายละเอียดอะไรเลยตอนนี้
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยไปถามกับทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ตำรวจรีพิเชษจิระนันตสิน ก็ได้ข้อมูลมาว่า
พิยดาคนนี้เป็นผู้ต้องหาช่อกงน้องกล้องอายุสิบสี่นักเรียนชั้นม
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
น้องเครียดเส้นเลือดในสมองแตกและเสียชีวิตนะคะ
จนมีการออกไม้จับ ตำรวจก็ประสานงานกดดันหลายช่องทาง
พิยดาก็เลยมามอบตัวซึ่งตามขั้นตอนแล้วเนี่ยนะคะ
เป็นพอผู้ต้องหามามอบตัวเองก็ต้องจับตามหมายจับของสพนาหวาย
ถามว่าจะให้ประกันตัวหรือเปล่าเบื้องต้นตำรวจบอกว่า
พอเขามามอบตัวแล้วก็ขอสอบสวนก่อน
เพราะคดีนี้โอ้โหถึงนายกนะคะนายกรัฐมนตรีผู้บังคับบัญชาระดับสูง
ก็ให้ความสนใจเพราะมันเป็นคดีที่กระทบกับความรู้สึกของประชาชนด้วยค่ะ
ก็ตอนที่มีการตรวจสอบเพิ่มเติมพิยดาเองปรากฏว่า
มีหมายจับอีกหลายคดีนะคุณผู้ชมมีหมายจับหลายคดี
คือพิยดาเนี่ยค่ะถูกสอบสวนสามชั่วโมงกว่า
ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่นำตัวไปสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
แต่ตัวพิยดาเองก็หน้านิ่งเลยค่ะ
บอกนักข่าวแค่ว่าขอไม่ให้รายละเอียดอะไร
อยากให้การตอนนี้นะคะ ค่ะ เบื้องต้นมีส่วนรู้เห็นอะไรไหมครับน้อง รู้ไหมน้องรู้ไหมว่าน้อง
เขาอายุน้อยอยู่อะ ตอนตอนที่ติดต่อซื้อขายกัน

นักข่าวจะถามอะไรก็ตาม
พิยดาก็นิ่งนะคะนิ่งแล้วก็ไม่ตอบ
คือเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่เขาจะตอบหรือไม่ตอบนักข่าวก็ได้
ตำรวจก็สอบปากคำครึ่งชั่วโมง
พิยดาก็ถูกนำตัวออกจากห้องสอบสวน
ซึ่งก็เป็นท้องที่ที่พ่อของน้องกล้องแจ้งความเอาไว้
แล้วก็สอบสวนเพิ่ม ขอข้อมูลเพิ่มจากตำรวจ
ค่ะทีมข่าวของเราบอกว่าเอ๊ะอยากได้ข้อมูลเพิ่มอะ ตกลงแล้วมันยังไง กี่คดีกันแน่เธอทำอะไรเอาไว้บ้าง ครับ
พันธุ์ตำรวจเอกธวัชชัย พงศ์วิวัฒน์ชัย รองผู้บังคับการสืบสวนภูธรภาคห้าบอกว่า
พิยดาเนี่ยให้การกับตำรวจว่า รู้จักแอดมินที่ถูกตำรวจไซเบอร์จับกุมก่อนหน้านี้
เธอบอกว่าเธอเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์แต่ไม่ได้ขายมือถือ
บอกแบบนี้ค่ะเธอขายของออนไลน์ก็จริงแต่ไม่ได้ขายมือถือและไม่ได้ขายให้กับน้องกล้อง
แต่ตำรวจบอกว่าแต่ตำรวจเขาก็มีหลักฐานไง
ตำรวจก็มั่นใจในหลักฐานที่ตำรวจมีว่าจะสามารถเอาผิดพิยดาได้
แต่ว่าตอนนี้พิยดาบอกแค่ว่าขอเวลาเตรียมเอกสารกับทนายความก่อนที่จะมีการยื่นประกันตัว
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่ายังมีอีกหลายพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่พิยดาคนนี้มีหมายจับแล้วก็กระทำความผิดอยู่
ส่วนเรื่องทรัพย์สินเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของทางปปง
ตรวจสอบเส้นทางทรัพย์สินของพิยดาต่อค่ะ

ส่วนจะมีหลักทรัพย์หรือว่าพิจารณาแล้ว

กับหัวหน้าโรงพักหรือทางศาล
ถ้าถ้าไปฝากขังที่ศาล

มีความชัดเจนนะครับ
เพียงพอที่จะดำเนินคดีกับผู้ต้องหา
นะครับการที่ผู้ต้องหาปฏิเสธเนี่ยเราไม่ได้มีความกังวล
ลักษณะของการแบ่งหน้าที่กันทำ

คุณผู้ชมคะตำรวจสืบสวนสอบสวนอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
หรือเราจะชอบเรียกว่าตำรวจไซเบอร์
ก็เดินทางมารออายัดตัว
เพื่อนำตัวนางสาวพิยดาไปดำเนินคดีด้วย

นอกจากนี้ค่ะเรื่องของเส้นทางการเงิน
สำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงินหรือปปง
มีคำสั่งลงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ประกาศในราชกิจจานุเบกษา

ยึดทรัพย์นางสาวพิยดาทองคำพันธ์
แล้วให้ผู้เสียหายของพิยดาเนี่ย
มายื่นหลักฐานแสดงความเสียหาย

ทั้งตำรวจไซเบอร์ทั้งปปงนะคะ
สำหรับพิยดาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เขาเปิดร้านค้าออนไลน์ผ่านอินสตาแกรม

คนที่ไปดูก็เลยเชื่อ

พฤติการก็คือตำรวจบอกว่า
พิยดาเนี่ยเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้จริง

ตำรวจเขาก็เลยนำหมายสารไปตรวจสอบ

ย่านราชพฤกษ์อำเภอเมืองนนทบุรี

ตั้งโต๊ะตู่เซฟนิรภัยกระเป๋าแบรนด์เนม
เอ็ม ดับเบิลยู เอามาตรวจสอบหมดเลยคุณผู้ชม

เป็นการเจรจาพูดคุยกับเหยื่อที่มาซื้อของอะค่ะ

แล้วพิยดาเนี่ยเขาก็มีพฤติกรรมที่ใช้ของแบรนด์เนม

แต่ประเด็นก็คือมีการตรวจสอบของตำรวจ
พบว่าพิยดาเคยมีความผิดในคดีลักษณะเดียวกัน
ในพื้นที่สพคลองหลวง

เพราะว่ามีหมายจับของสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปฐุมธานี

ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ที่สารเยาวชนเนี่ยมันเรื่องอะไรยังไงบ้าง ครับ
ตำรวจบอกว่าก็จะต้องบันทึกไปที่เลขาธิการปปง
ตามพรบป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
แล้วก็ยึดทรัพย์ทั้งกลุ่มเลยนะคะ
ทั้งกลุ่มในขบวนการนี้ยึดทรัพย์
แล้วก็เพื่อที่จะเอาไปชดใช้ให้กับผู้เสียหายเขา
คือตอนนี้เธออายุสิบเก้า ก็ก็ไม่ผิดหรอก
ถ้าเกิดเธออายุสิบเก้าแล้วเธอจะมีทรัพย์สินข้าวของเครื่องใช้
ใช้ชีวิตหรูหราถ้ามาจากการทำมาหากินที่สุจริต
ใช่ไหมฮะซึ่งเธอก็ต้องไปชี้แจงว่ามันมาแบบไหนอะไรยังไง
ถ้าท่านผู้ชมจำได้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือพอมีกรณีของน้องกล้อง
ใช่ไหมฮะหรือว่าน้องอีกหลายคนผู้เสียหายอีกหลายคน
ที่สั่งซื้อโทรศัพท์มือถือทางออนไลน์แล้วก็ไม่ได้
เชิดถูกอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
เจ้าหน้าที่ไปจับผู้ต้องหาผู้หญิงได้สองคนนะฮะที่ห้องพัก
นะครับสองคนนี้เนี่ยบอกว่าไม่ใช่เจ้าของเพจไม่ใช่เจ้าของไอจี
คนนี้บอกว่าหนูแค่รับจ้างเปิดบัญชี
ส่วนคนที่มาจ้างหนูเนี่ยชื่อพิยดา

เจ้าหน้าที่เขาก็ตามไปบ้านพิยดา
ไปที่บ้านเนี่ยไม่เจอพิยดาไปเจอแฟน ไปเจอแม่ของแฟน
แล้วที่บ้านเนี่ยโอ้โหเหมือนที่คุณเขียนมาสอนบอกเมื่อกี้เนี่ย

อุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรรถยนต์
ข้าวของเครื่องใช้แบรนด์เนมเยอะแยะไปหมด
แล้วเขาก็ตามหาตัวพิยดากันอยู่หลายวัน

แล้วมือถือเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์

คือบางข่าวก็บอกว่าเธอเนี่ย
บอกเคยขายมือถือแต่เลิกขายมือถือไปตั้งนานแล้ว

ทีนี้ท่านผู้ชมครับตำรวจก็ต้องไปขยายผลต่อนะฮะ
แต่ถ้าย้อนไปดูเนี่ยที่มันเป็นเรื่องเป็นราว
แล้วก็โอ้โหคือความจริงแล้วเนี่ย
เราไม่ควรจะต้องแลกด้วยชีวิตของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง นะ อืม
แต่พูดจริงนะฮะคือถ้าไม่มีกรณีของน้องกล้องเกิดขึ้นเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันจะมีการโค้นไอ้พวกขบวนการแบบนี้ได้หรือไม่อย่างไร
น้องกล้องเป็นเด็กชายวัยสิบสี่ปีนะครับท่านผู้ชมครับ
เรียนอยู่ชั้นมสองที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ก่อนหน้านี้เคยสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือทางออนไลน์
แล้วไม่ได้ของนะครับโอนเงินไปให้แล้วห้าพันบาทนะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยคุณแม่บอกว่าน้องกล้องเนี่ยเครียดมาก

จะซื้อมาเรียนออนไลน์เป็นมือสองนะ ซื้อมือสองนะ ก็ น้องกล้องเนี่ย ค่ะ
คือคุณแม่เนี่ยเอาหลักฐานเป็นเสียงที่น้องกล้องเนี่ยโทรมาร้องไห้กับแม่เลยนะ
ว่าโอ้โหเนี่ยถูกโกงไม่ส่งมือถือมาให้ตอนนั้นแม่กับพ่อก็พยายามปลอบใจ
คือน้องกล้องบอกว่าทางร้านเนี่ยโอนเงินไปให้แล้วบล็อกหมดเลย
ติดต่อร้านไม่ได้พ่อกับแม่ก็พยายามปลอบใจ
บอกเออไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวยังไงพ่อกับแม่เนี่ยเก็บเงินซื้อให้ใหม่

ใช่ค่ะน้องบอกไม่อยากเดือดร้อนพ่อแม่ไงไม่อยากขอเงินพ่อแม่เพิ่ม
ใช่ไหมก็คงจะคิดว่าแหมเราทำให้พ่อกับแม่ต้องเสียเงินห้าพัน
แล้วต้องมาเสียเงินมาหาเงินอีก
พันเพื่อให้เราซื้ออีกเครื่องนึงอย่างนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับสุดท้ายตอนนั้นที่สั่งซื้อกันเนี่ย
กันยายนรอหยุดสัปดาห์หนึ่งไม่ได้นะฮะ
แล้วน้องกล้องเนี่ยถึงขั้นเครียดเครียดจนลักษณะมีอาการผิดปกติ
ต้องพาไปโรงพยาบาลแล้วเส้นเลือดในสมองก็แตก
แล้วก็เสียชีวิตชาปนกิจไปแล้วนะครับ
หลังจากน้องกล้องเสียชีวิตได้เจ็ดวัน

คนที่เขาบอกว่าเขารับจ้างเปิดบัญชี
สั่งซื้อโทรศัพท์มือถือจากร้านนี้แล้วไม่ได้ของแล้วเงินก็ศูนย์ไปแล้ว
โฟนบายมิ้นท์เนี่ยแหละ นอกจากนี้นะครับ นอกจากน้องกล้อง ในเวลาไล่เลี่ยกันมีอีกคนนึงก็คือน้องชบาแก้ว
ค่ะ เด็กหญิงอายุสิบสองปีอยู่ชั้นมหนึ่งอยู่ที่ราชบุรีที่โพธาราม
น้องชะบาแก้วเนี่ยคุณแม่บอกว่าพอเห็นข่าวน้องกล้องรู้เลยว่าสงสัยลูกตัวเองโดนเหมือนกัน
นี่น้องชาบาแก้ววันนั้นคุยกับผู้สื่อข่าวของเราก็ร้องไห้ ใช่ค่ะ
น้องชาบาแก้วสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือมือสองเหมือนกันนะฮะ
นี่ฮะปรากฏว่าไม่ได้ของเหมือนกันนะครับปิดช่องทางการสื่อสารทุกอย่าง
ที่ว่าเขาเปิดบัญชีบัญชีไหนอะไรยังไงก็ไล่อายัดไว้หมด
แล้ววันนี้ก็พิยดาก็มามอบตัว นะฮะแต่เธอปฏิเสธข้อหา
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่เขาสามารถปฏิเสธได้นะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะว่าถ้าจะปฏิเสธว่าไม่ได้ขายโทรศัพท์มือถือเนี่ย
โฟนก็โทรศัพท์แต่จะบอกว่าไม่ได้ขายโทรศัพท์ได้ยังไงอะไรอย่างนี้
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่สพนาหวายที่ตำรวจควบคุมตัวพิยดาไปสอบปากคำ
ตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็นที่ผ่านมานะคะก็มีทนายความอยู่ด้วยตลอด
จนทุ่มครึ่งพ่อแม่ของพิยดาเดินทางมาให้กำลังใจที่สพนาหวาย
แล้วก็ค่อนข้างอ่อนเพลียกินข้าวน้อย บางช่วงที่พ่อกับแม่ของพิยดาก็
พยายามเอามือลูบหัวลูกเพื่อให้กำลังใจ
พอพ่อของพิยดาออกมาจากห้องสอบปากคำนะคะ
ทีมข่าวก็ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่พ่อไม่ตอบ พ่อก็ให้ทนายความเป็นคนตอบ
ก็บอกแค่ว่าพ่อกับแม่เดินทางมาเพราะอยากจะมาให้กำลังใจลูกสาว
หลังเกิดเรื่องลูกสาวเครียดมากกังวลมาก

เด็กมากที่จะต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้
อันนี้พ่อของนางสาวพิยดาบอกค่ะ
พ่อนี่ลูบหัวน้องหรือว่า ก็
ก็ให้ลูกเข้มแข็งไว้อะไรไว้ครับ
เพราะเขาก็ยังอายุยังสิบเก้านะครับ
ที่ผ่านมาลูกมีปรึกษาอะไรบ้างไหมครับ
เรื่องของการทำงานเรื่องอะไรอย่างนี้

พ่อก็พอจะทราบสิ่งที่น้องทำเป็นแม่ค้าออนไลน์อย่างนี้

เดี๋ยวขออนุญาตเอาของไปพอดีน้องก็จะเข้าห้อง

อาจจะต้องนอนห้องควบคุมขังคืนนึงหรือว่ายังไง

ผม รับรู้ไหมครับเกี่ยวกับพฤติกรรมของลูกสาว
หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ใช่ความจริงเลย
อ่าก็ยังไงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องดูรายละเอียดอีกทีครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะให้ทางทนายความพูดแทนนะคะ
พิยดาเองก็ไม่พูดอะไรให้ทนายความพูด
พ่อก็ไม่พูดอะไรก็โยนไปให้ทนายความพูด
ดไม่เป็นไรทีมข่าวก็ถามทนายความก็แล้วกันนะคะ
ทีมข่าวก็ถามทนายวิเชียน
เขาก็บอกว่าก็คือพิยดาเนี่ยเข้ามอบตัวกับตำรวจ
ที่ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ตามหมายจับ

ทั้งคดีช่อโกงและคดีการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ

บอกว่าก็เนี่ยการมามอบตัวเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ไม่เคยหลอกลวงไม่เคยช่อโกง
ไม่เคยขายโทรศัพท์มือถือให้กับใครทั้งสิ้น
รับแค่ว่าเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์

เงินทั้งหมดที่ได้มามาจากการทำธุรกิจขายของออนไลน์ นี่นะคะ ครับ
พอมอบตัวกับตำรวจตำรวจแจ้งข้อหาสามข้อหา
คือช่อกงประชาชนสองก็คือนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ตามพรบคอมนะคะ ตำรวจแจ้งข้อหาที่สามเพิ่มด้วยก็คือฟอกเงิน
ทนายความบอกว่าในฐานะทนายความก็สู้คดี
ทนายบอกสู้ค่ะ สู้ด้วยพยานหลักฐานค่ะ ก็จะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ดังนั้นถามว่าแล้วคืนนี้พิยดายังไง พิยดาก็จะถูกควบคุมตัวไว้ที่สพนาหวายนะคะ
คือทนายความก็พยายามยื่นขอประกันตัวในชั้นสอบสวนแล้วแต่ตำรวจไม่ให้ประกันตัว
พรุ่งนี้ก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่
ทนายความบอกว่าก็เดี๋ยวจะพยายามยื่นขอประกันตัวอีกครั้งในวันพรุ่งนี้
ดังนั้นวันนี้พิยดาก็อยู่ที่ห้องขังที่สพนาวาย
ตอนนี้ยังไม่ยื่นประกันตัว ก็จะยื่นประกันตัวต่อสารพรุ่งนี้
น้องนี่มีสีหน้าเคร่งเครียดไหมฮะหรือเป็นกังวลเรื่องคดีไหมครับ ก็ก็ก็กังวลมันเคร่งเครียดอยู่ เห็นบอกมีการแจ้งข้อหาเพิ่มคืออะไรครับ อ่าก็ตามพรบฟอกเงิน อืมคือทนายยืนยันว่าก็

ก็ต้องกลับไปดู

หลังจากนี้นี่ กินข้าวลงไหมฮะเนี่ย
ต้องให้กำลังใจ น้องก็มีปรึกษาอะไรไหมครับ? ใช่ใช่ต้อง
ก็เบื้องต้นก็ยังไม่ได้ปรึกษาอะไรกันเลย
ก็ไม่มีปัญหานะก็มีสิทธิ์ในการสู้คดีใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่คุณก็ต้องตอบคำถามให้ได้ว่าเอาอายุสิบเก้าเอาละคุณขายของออนไลน์แต่ไอ้ทรัพย์สินต่างที่มันอู้
ไปหมดเนี่ยบ้านรถ ของแบรนด์เนมต่างเนี่ยคุณขายของออนไลน์ขายอะไร
ใช่ค่ะมันจะมีหลักฐานชัดแล้วค่ะว่าคุณขายอะไรใครโอนเงินให้คุณ
โอนเงินกี่บาทใช่แล้วคุณโอนไปไหนต่อมันเป็นเส้นทางการเงินที่ตรวจสอบย้อนหลังได้หมด
สินค้าอันนั้นเนี่ยมันทำให้คุณแบบร่ำรวยมีรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมอะไรได้ขนาดนี้
ถ้าคุณชี้แจงได้ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมฮะคุณไม่เกี่ยวข้องเลยนะ
ขายมือถือแล้วไม่ให้ของอะไรไม่ได้เคยไปหลอกลวงใครก็ชี้แจงกันไป
แต่คุณต้องชี้แจงให้ได้ต้องชี้แจงให้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ มันมีอีกหลายคนที่เขาบอกว่า
นี่คุณชมพู่สรรพัฒน์ไปคุยนะฮะนี่คือน้องจันทัพปภานะน้องอายุสิบแปดปี
เป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะครับน้องบอกว่าน้องเนี่ยต้องการซื้อโทรศัพท์มือถือ
เอามาใช้เรียนออนไลน์ก็หาข้อมูลตามร้านขายโทรศัพท์มือถือ
ก็ติดต่อแชทกับทางร้านขอซื้อมือถือหนึ่งเครื่อง
ทางร้านบอกว่ามีสินค้าพร้อมส่ง น้องก็โอนเงินให้เลยนะ
เป็นบัญชีพร้อมเพลย์ชื่อบัญชีอันนี้ที่น้องบอกนะฮะ
ชื่อบัญชีนางสาวนันทิดาชาตาสุกนะฮะ โอนไปเมื่อสิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา
สุดท้ายเนี่ยเงียบหายติดต่อไม่ได้
ถ้าใครถูกหลอกเอาชื่อไปใช้อะไรบัญชีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
เพราะว่าน้องเขาบอกว่าเขามีหลักฐานการโอนเงินนะครับ
ทีนี้น้องจันทัพประพาบอกว่าพอรู้
ตัวว่าโดนหลอกไปแจ้งความที่สพธัญบุรีนะฮะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าเท่าที่คุยคุยกันเนี่ยมีผู้เสียหายที่เป็นเหยื่อเนี่ยที่ถูกหลอกเหมือนกันเนี่ย
ส่งเอกสารมาให้น้องจันทปภาเนี่ยสามสิบเจ็ดคนแล้วนะฮะ
พอเธอถูกหลอกเธอก็เหมือนกับพยายามเป็นคนกลางในการรวบรวมว่ามีใครถูกหลอกอีก
แล้วตอนนี้เอาเอกสารเอารายชื่อต่างเนี่ยยื่นให้กับตำรวจไซเบอร์ไปแล้ว
นอกจากนี้วันนี้มีผู้เสียหายติดต่อเพิ่มมาอีกอีกสองร้อยกว่าคน

หรือว่าเขาก็หาบัญชีที่มันบล็อกเลิกอะไรของเขาไปได้

น้องบอกว่าปรากฏว่าพอน้องเนี่ยออกมาเป็นคนรวบรวมเหยื่อนะผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ
มีผู้ชายคนหนึ่ง โทรมาข่มขู่ นะเป็นเสียงผู้ชายโทรเข้ามาทางมือถือเป็นสายลึกลับ
บอกให้เธอเนี่ยหยุดดำเนินการเรื่องนี้
ยศถามสอนอเขาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ตอบค่ะแล้วคุณแม่ก็เลยคุยต่อแล้วเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยไม่รู้นะว่าน้องคิดจะทำอะไรแต่ขอให้น้อง
มันก็อยู่อยู่แบบไม่มีความสุขค่ะถ้าหนีก็คือต้องหนีไปเรื่อยแล้วก็ไม่รอดอยู่ดี

ออกรายการไปคุยกับพี่หนุ่มกัญชัย
แล้วก็บอกเนี่ยกำลังรวบรวมรายชื่ออยู่นะ
พอเลิกรายการเนี่ยน้องบอกโทรศัพท์โทรเข้ามาเลย

แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นตำรวจนะอย่างนั้นเหมือนที่น้องเล่า
หนุ่มกัญชัยเลยบอกงั้นเอาเบอร์มาเดี๋ยวพี่ลองโทรไป

คือเหมือนกับปิดมือถือไปแล้วอะไรอย่างนี้

ใช่ไหมฮะมีคนหนึ่งนะฮะน้องโมครับ
น้องโมอายุสิบหกปีครับท่านผู้ชมครับ

บอกกับคุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าน้องเนี่ยต้องการซื้อมือถือเหมือนกัน

เครื่องเก่าเนี่ยมันชำรุดแล้ว

ร้านบอกมีสินค้าพร้อมส่ง
โอนเงินมาเลยแปดพันบาทน้องก็โอนไป

ขอให้ส่งของมาให้ภายในสองชั่วโมงนะ
ไม่มีของมาฮะไม่มีของมาส่งครับ
ติดต่ออะไรก็ไม่ได้พอรู้ตัวว่าโดนโกง
พบว่าโอ้โหคนโดนโกงเนี่ยเขามาโพสต์กันไว้เนี่ย
ในชื่อร้านนี้ที่ถูกโกงไปเนี่ยเยอะมาก
ก็เลยไปแจ้งความที่สอนอท่าเรือเมื่อวันที่ห้ากันยายน
น้องโมบอกว่าเงินแปดพันบาทเป็นเงินที่
ผู้ชมฮะเป็นเงินเก็บของน้อง น้องนี่เห็นไหมฮะ น้องร้อยพวงมาลัยขายนะฮะ เพื่อนำมาซื้อโทรศัพท์มือถือถามว่าน้องเนี่ย เก็บเงินเท่าไหร่สี่เดือนกว่าน้องต้องตื่นมาร้อยพวงมาลัยตั้งแต่ตีห้า ต้องร้อยพวงมาลัยเนี่ยสามสี่ร้อยพวงค่ะ ถึงจะได้เงินสองร้อยบาท แล้วคิดดู ค่ะ
น้องร้อยไปกี่พวง จนเก็บเงินได้ คือที่ซื้อเนี่ยแปดพันแต่แม่ให้สามพัน น้องเก็บเงินห้าพันเนี่ยฮะคือน้องต้องร้อยอะตีสักพวงละบาทเนี่ย
น้องร้อยไปห้าพันพวงนะฮะ กว่าจะเก็บเงินได้แล้วซื้อมือถือแล้วถูกโกงนะครับ
คือพอน้องรู้ว่าพิยดาเข้ามามอบตัวน้องโมบอกว่าไม่อยากให้ได้ประกันตัวเลย
อยากให้ผู้ต้องหาได้รับรู้ความรู้สึกของผู้เสียหายที่มีอีกหลายร้อยคน
คือบางคนเนี่ยเขาเดือดร้อนเหมือนกับตายทั้งเป็น
คนที่โดนก็แบบเหมือนตายทั้งเป็นไหนจะต้องเสียเงินไหนจะเสียใจอีก
กว่าจะเก็บมาได้แต่ละบาทมันยากมากค่ะ ไม่อยากให้เขาได้รับประกันตัว
เพราะเขาก็ควรแบบได้รับผลกรรมของเขาที่เขาโกงคนอื่น
ไม่อยากให้แบบมีการประกันตัวค่ะอยากให้เขาได้ใช้ชีวิตในคุกอะค่ะ
แบบว่าเขาอยากให้เขาได้รู้สึกว่าคนที่โดนโกงมันเป็นยังไงเขารู้สึกยังไง
หนูเก็บตั้งแต่ตอนที่หนูรู้แบบโทรศัพท์หนูใกล้พังอย่างนี้
เพราะแบบหนูอยากหนูกลัวหนูเรียนไม่ทันเพื่อนแล้วแบบเรียนออนไลน์ด้วยค่ะ
หนูก็ต้องเก็บเงินหนูก็เก็บเก็บแล้วทีนี้เก็บได้ครบห้าพันคุณแม่ก็ให้สาม
เพื่อแบบจะมาซื้อโทรศัพท์สังหรณ์ใจเพราะแบบเขาไม่ตอบเลย
แล้วหนูก็เลยให้เพื่อนทักไปค่ะ ว่าแบบแต่เขาตอบเพื่อนหนูแต่เขาไม่ตอบอะไรหนูเลย
คือไม่ใช่แค่เด็กนะฮะคือผู้ใหญ่หลายคนก็โดนนะฮะ
คือเพราะของอย่างนี้เราก็ต้องไว้ใจใช่ไหมเราเราก็ไม่คิดหรอกว่าจะมีใครโกงอย่างนี้ใช่ไหม
มีทหารคนหนึ่งทหารคนนี้เขาชื่อนายนะฮะคือคุณนายเนี่ยบอกว่าเพิ่งได้บรรจุเป็นทหาร
นี่ฮะเปิดเผยข้อมูลกับเรานะทีนี้พอได้บรรจุเป็นทหารก็เพิ่งมีเงินเดือน
อยากซื้อเป็นของขวัญให้กับน้องชายก็พยายามหาร้านที่ขายมือถือออนไลน์
ราคาขายสองหมื่นห้าเหมือนเดิมฮะสินค้าพร้อมส่ง โอนเงินไปให้
รอทางร้านให้ส่งมาให้สุดท้ายเงียบหาย
พอรู้ว่าถูกหลอกก็ไปแจ้งความที่สพเมืองสระบุรีเมื่อสิบห้ากันยายน
ตอนนั้นไปปฏิบัติราชการที่สระบุรีพอดีก็เลยไปแจ้งที่นั่น
คุณนายบอกว่ายอมรับแบบเต็มอกลูกผู้ชายเลยนะว่าช้ำใจมาก
คือเป็นทหารแต่มาถูกหลอกเรื่องการซื้อโทรศัพท์ทางออนไลน์ อืม
เหมือนกับเสียท่าให้มิจฉาชีพหลังจากรู้ว่าผู้ต้องหาเข้ามอบตัวแล้ว
รับว่าโล่งใจอยากให้ได้รับโทษตามกฎหมาย
แล้วก็หวังว่าจะได้เงินก้อนที่เสียไปเนี่ยกลับคืนมา
ก็อยากจะได้คืนนะเพราะว่ามันก็ไม่ไม่ได้มันไม่มันมันมากนะครับ มันมันมากพอสมควรเลยมันก็เป็นเงินก้อนก้อนหนึ่งเลยไม่ใช่ว่า เราก็ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เก็บตังค์หาเงินมาเพื่อที่จะใช้ตรงนี้แต่ว่า ในเมื่อ โดนเขาเอาไปแล้วอะเราก็ไม่สามารถที่จะเอาคืนมาได้ครับก็รู้สึก ตกใจนิดนึงครับว่า โอ้เดี๋ยวนี้ ทำงานก็หายากเงินก็หายากครับ
ในช่วง เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ก็ต้องแบบ คนเดี๋ยวนี้ก็หาเงินทางอ้อมหาเงินกันง่ายๆ
หลอกคนนู้นกินหลอกคนนี้กินเอาเงินของคนอื่นมาเพื่อบำเรอความสุขของตัวเอง
โดยที่ไม่รู้ว่าความทุกข์ของคนอื่นจะเป็นไงก็ไม่รู้
แต่ตัวเองขอให้มีความสุขไว้ก่อน
อ่านี่คือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนะฮะ ค่ะ
เป็นหนึ่งในหลายร้อยคนนะครับ
เธอบอกอันนี้เธอเป็นอีกมุมหนึ่งคือมุมที่เอาชื่อกับนามสกุลเนี่ยไปใช้เปิดบัญชี
อืม อ่าสมมุติว่าชื่อคุณไฟล์กันแล้วกันนะเธอบอกว่ามีคนเนี่ยโอนเงินเข้ามาหลายหมื่นบาทในบัญชีที่เธอเป็นเจ้าของ
เธอบอกเธอเพิ่งรู้เรื่องจากผู้เสียหายนี่แหละเพราะว่าตอนที่เขาไล่ตรวจสอบกันว่าบัญชีที่โอนมา
โอนเงินมาให้แล้วไม่ได้ของอะ เอ้ามันชื่อเธอนะกลายเป็นว่าเธอเนี่ย เหมือนกับจะไปถูกเป็นผู้ร่วมขบวนการ ค่ะ
ตอนนี้ไปแจ้งความที่สพบ้านเป็ดแล้วเธออยู่ที่ขอนแก่นนะฮะเธอบอกว่าเมื่อสองกันยายนที่ผ่านมาไปแจ้งความนะ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่มีส่วนรู้เห็นไม่ได้รับจ้างเปิดบัญชีด้วย
แล้วล่าสุดเนี่ยตรวจสอบไปเมื่อหกกันยายนเนี่ยมันยังมีเงินเหลือติดบัญชีอยู่สี่หมื่นสี่เลยนะ
ซึ่งเธอบอกเธอไม่เคยรู้เลยว่าชื่อนามสกุลเธอมีบัญชีนี้ด้วย คือมีคนเขาไล่ไล่มาไงว่า ค่ะ
เงินให้ให้เธอไงเนี่ยตอนนี้เหลือเงินติดบัญชีอยู่สี่หมื่นสี่
เธอบอกว่าสงสัยกลุ่มพวกนี้จะเอาชื่อกับนามสกุลเธอเนี่ย
ปลอมแปลงเพื่อเปิดบัญชีแต่ขอยืนยันว่าเธอไม่รู้จักเลยนะ
เดี๋ยวรอให้ตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเธอบอกว่า
ขอยืนยันให้ตำรวจมาตรวจสอบได้แต่ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้อย่างแน่นอน
บอกตอนนี้เธอเครียดมาก เครียดมากจริง
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของชื่อชื่อเสียงของเราอะค่ะที่ โดนเอาไปแล้วก็มีการแบบว่า มาบอกว่าเราอะเป็นคนโกงทั้งที่เราอะไม่ได้รู้ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรในตรง
เห็นตรงนี้ บัญชีเนี่ยเราไม่ทราบค่ะว่าเปิดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วเขาเอาไปได้ยังไงตอนนี้ค่ะอยู่ระหว่าง เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ยังสรุปไม่ได้ค่ะพี่ว่า เป็นบัญชีที่เราเปิดทิ้งไว้นานแล้วไม่ได้ใช้หรือว่าเป็น
ญชีที่มีคนเอาข้อมูลของเราไปแอบอ้างเปิด
โอ้โหกรณีนี้
เป็นกรณีศึกษาหลายประเด็นเลยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการซื้อของออนไลน์
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะว่าไอ้ยอดผู้ติดตาม
มันซื้อได้ไงมันซื้อยอดได้
ให้ดูน่าเชื่อถือ ให้ดูว่าเออคนตามเยอะดูน่าเชื่อถือเนี่ย
เรื่องของการแอบเอาชื่อไปเปิดบัญชีธนาคารอีก
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษาที่ต้องตามต่อว่า

มันต้องตามทั้งทางธนาคารด้วยอะไรด้วยนะ
ว่าเออมันไปแอบเปิดบัญชีอะไรกันได้ยังไง
แต่ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมฟังข้อมูลตรงนี้
ข้อมูลตรงนี้น่าสนใจเพราะเป็นข้อมูลจากแม่

บอกว่าแม่รู้แค่ว่าพิยดามีร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์
แล้วพิยดาก็บอกกับแม่แฟนอะนะบอกว่าเนี่ย
เธอชอบขายของครับสนุกกับการขายของแล้วก็ขยันหาเงิน
แต่คุณผู้ชมคะแม่ของแฟนหนุ่มพิยดาบอกว่า

จู่มีตำรวจหลายหน่วยเลยบุกมาที่บ้าน
มาค้นคดีช่อโกง

ปีก่อนนะปีนี้พิยดาอายุสิบเก้า สองปีก่อนก็สิบ

ตอนสิบเจ็ดมีตำรวจบุกไปที่บ้านคดีช่อกง
ของแฟนก็เลยรู้ว่าอ๋อพิยดาถูกดำเนินคดีช่อโกง
จากการขายโทรศัพท์มือถือ ครับ

ที่ผู้เสียหายหลายร้อยคนมาร้องเรียนว่าถูกพิยดาโกงอะ
แม่ของแฟนนุ่มบอกว่าแม่ก็ถามนะ
แม่ถามพิยดานะถามตรงเลยว่า
ทำหรือเปล่าเกี่ยวข้องหรือเปล่า
พิยดาบอกแม่แฟนว่าหนูเป็นตัวแทนร้านค้า
แต่ร้านใหญ่ไม่ส่งของมาให้
หนูก็เลยไม่มีของส่งลูกค้า

จะเปลี่ยนไปขายเสื้อผ้าขายครีมแทนดีกว่า
ตอบแม่แฟนนุ่มแบบนี้ค่ะ อ่า
ทีนี้ค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็ปปงอายัดบัญชีของพิยดาใช่ไหมคะ ครับ
ก็ไม่มีการโอนเงินจากลูกค้าของพิยดา
ก็เมื่อตอนที่พิยดาไม่มีเงินใช้อะ
แม่บอกว่าแม่ก็ช่วยนะแม่ก็ไม่รู้ไงครับ

ก็เคยให้อยู่หลายครั้งให้เยอะสุดก็ห้าหมื่น
แล้วพิยดาก็โอนเงินคืนแม่
บอกว่าถ้าเกิดจะถามว่าแม่เกี่ยวกับเรื่องเงินอะไรด้วยไหม
คือแม่เอาเงินสดให้พิยดาใช้เพราะพิยดาไม่มีเงิน

ทำไมมีการโอนเงินให้กัน ระหว่าง กัน ใช่เพราะเดี๋ยวตำรวจต้องสาว
เจ้าหน้าที่ต้องสาวไงว่าเอ๊ะเส้นทางการเงินทำไมเกี่ยวกับแม่

แม่ก็เลยรีบบอกเลยว่าคือเอาเงินสดให้พิยดาไป
แล้วพิยดาคืนแม่ก็โอนคืนมาทางบัญชี
นอกจากนี้ค่ะมีเอกสารจากปปงมาที่บ้าน
บอกว่าบ้านที่เธออยู่อะอ่าเป็นของกลางคดีช่อโกงครับ
เมื่อสองปีก่อนของพื้นที่สพคลองหลวง
บอกตกใจมาก บ้านหลังเนี้ยแม่เอาเงินแม่ผ่อนนะ

แม่ยืมเงินพิยดามาดาวสิบเปอร์เซ็นต์ คืนเงินไปหมดแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์
กลายเป็นว่าคุณผู้ชมลองดูสิแม่บอกบ้านหลังเนี้ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าตกเป็นของกลางคดีช่อโกง อืม
เอาเงินพิยดามาดาวน์สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือแม่ผ่อนเองหมดเลย

แต่พิยดาบอกแม่ว่ายังไงรู้ไหมคะ
อยู่เฉยเดี๋ยวทนายความดำเนินการให้
โอ้โห
พลาดตรงที่ว่าเราให้เขาโอนจองให้เรา

เพราะว่าถ้าบ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสองอะค่ะ

แล้วก็คืนเป็นเงินสดที่เราสะสมมาอะไรอย่างนี้ค่ะให้เขา
พิยดาเขาเข้ามาเขาก็เป็นเหมือนลูกเราใช่ไหมคะ
แล้วเราขายของค่อนข้างที่จะมีเงินหมุนเวียนเป็นเงินสด
เราได้รับเงินสดลูกค้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่พันธุ์เนี่ยเขาที่เขาขายเขาจะมีเงินอยู่ในช่องทางบัญชีทางออนไลน์อะค่ะ
เราด้วยความที่เราเนี่ยไม่อยากเข้าไม่อยากเข้าธนาคารนะคะ
เราก็จะบอกว่าถ้าเขาต้องการใช้เงินสด ให้เขามาเอากับเรา
แล้วก็ให้เขาโอนเข้าบัญชีเราไปจะลักษณะนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเงินกันนะคะ
จะผัวพันกันเรื่องโอนเงินแต่ว่าเราก็ไม่คิดว่าเขา

ไม่มีค่ะไม่มีแน่นอนค่ะเพราะว่าบัญชีของแม่เนี่ย
บัญชีนี้ที่โดนอายัดแม่ใช้เป็นสิบปีแล้วค่ะ
แล้วจะมีเงินหมุนเวียนในการใช้จ่ายอย่างนี้
อยู่แค่เป็นหลักแสนอยู่แค่นี้ค่ะไม่ได้มีเยอะไม่ได้รวยไม่ได้อะไรเลยค่ะ
นี่นะคะแม่แฟนนุ่มของพิยดาก็พยายามจะออกมาแจกแจงเรื่องของเส้นทางการเงิน
ถ้ามีเรื่องที่ว่าพิยดาโอนเงินเข้าบัญชีแม่เนี่ยอ่า
สาเหตุก็แค่ว่าพิยดาเอาเงินสดจากแม่ไป

ยืมแม่ไปพอคืนแม่โอนเข้าบัญชีแม่
แล้วก็มีประเด็นแค่ว่ายืมเงินพิยดามาดาวน์บ้าน
แต่คืนไปหมดแล้วแต่เงินที่ผ่อนเงินแม่

ก็ไม่มีปัญหาหรอกคุณแม่คุณแม่ก็ไปชี้แจงกับตำรวจ
ทำงานอะไรซื้อบ้านเท่าไหร่ผ่อนมี

เรื่องของหลักฐานการผ่อนแต่ละเดือนแต่ละเดือน
ทีนี้ค่ะแม่ของแฟนหนุ่มพิยดาก็บอกว่าเสียใจมากนะ
คือพิยดาเนี่ยออกจากบ้านไปหายไปไม่บอกใครเลย
ก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่จะไปมอบตัวหายไปเลยไม่บอกใครเลย

คือถ้าพิยดามีส่วนเกี่ยวข้องกับการโกง
เรื่องของการสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือจริง
แม่ขอบอกว่าครอบครัวแม่ไม่เกี่ยวนะ

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้เลยจริงนะ
คุณแม่ของแฟนนุ่มพิยดาบอกอีกว่า
เป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกชายแม่
รถที่จอดอยู่ที่บ้านรถรถเออใช่ไหม

รถบีเอ็มป้ายแดงให้แฟนวันเกิดอะ เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วทีมข่าวก็ถามแม่นะคะว่า
ซื้อยังไงผ่อนเหรอหรือยังไง

แม่ก็บอกว่าแม่ก็ไม่รู้หรอกพิยดาเอาเงินมาจากไหน

เพราะคิดว่าพิยดาขายเสื้อผ้าแล้วได้เงินเยอะ

แล้วซื้อรถเงินสด สามสี่ ล้าน

มีเงินให้ยืมไปดาวน์บ้าน สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้

คุณแม่ก็ไม่ติดใจ อันนี้คุณแม่ก็พยายามจะแจกแจง
แต่คุณแม่บอกกับทีมข่าวว่าแม่ไม่เกี่ยวนะคะ
แม่ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่พิยดาทำเรื่องของการ
โกงเรื่องอะไรแม่ยืนยันว่าครอบครัวแม่ไม่เกี่ยว ทีมข่าวก็เลยไปค้นหาร้านเสื้อผ้าออนไลน์ตามที่แม่ของแฟนหนุ่มพิยดาบอกอะค่ะว่า พิยดาบอกแม่ว่าขายของออนไลน์แต่เป็นขายเสื้อผ้านะไม่ได้ขายมือถืออะไรเลยอืม ครับ

คุณผู้ชมไม่มีเลยคุณผู้ชมจะลองเสิร์ชดูบ้างก็ได้นะคะ

ซึ่งพอเข้าไปดูเนี่ยสามวันก่อนช่วงที่มีข่าวเกี่ยวกับพิยดานะ
ว่าจากเหตุการณ์ข่าวดังโซเชียลวันนี้

เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับข่าวที่เกิดขึ้น
เนื่องจากว่ามีการแอบอ้างเอาชื่อร้านไปใช้
แล้วชื่อร้านของเรามันคล้ายคลึงกับชื่อร้านที่เขาแอบอ้าง

แต่ว่าร้านที่พิยดาบอกว่าเขาเปิดขายเสื้อผ้าออนไลน์
อ่าสตูดิโอกับกับสโต กับสโต

ก็เนี่ยแหละค่ะ นี่คือความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ ครับ